เงินหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้หลายคน
ต้องเรียกว่าเป็นนักวิชาการอาจารย์จากหลายสถาบันเนี่ยนะคะ

หมายถึงว่าถอยไหมเพราะว่าเราจะต้องมีการหาเงิน

เขาก็กระทบว่ามัน ที่บ้านเริ่มถามกันแล้วว่าจะได้จริงหรือเปล่า

ประเด็นคือนโยบายหลักในการหาเสียงด้วย
ใช่เพราะว่าจะตกลงเขาให้ไม่ให้เนี่ย
คือจริง ๆ ก่อนหน้านี้อะตอนตอนตอนแรกสุดที่หาเสียงออกมาเนี่ยก็

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอสมมุติว่าได้รัฐบงรัฐบาลอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พอโอเคคุณเศรษฐาก็พูดแหละว่าตั้งใจว่าจะต้องเดินหน้าแหละ
เพราะว่านี่คือนโยบายหลักของเพื่อไทยในการหาเสียงมา
เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น

แต่ไปดูในกลุ่มของสวเองนะคะ
ก็คือผู้สื่อข่าวเขามีการรายงานบอกว่าในการประชุมวุฒิสภา
มีพลเอกสิงศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภา

โดยก่อนเข้าสู่วาระได้เปิดให้สมาชิกหารือ
โดยมีสวหลายคนทักท้วง
ถึงการเดินหน้าทำโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล
จากกังวลถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วก็ประชาชนในระยะยาวอะค่ะ
ซึ่งทางสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนก็หารือบอกว่า
โครงการแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลเนี่ยตัวท่านเองท่านมองว่า
เป็นโครงการที่ขัดกับรัฐมนูล หนึ่งหกสอง
เนื่องจากว่าไม่ชี้แจงแล้วก็แถลงแหล่งที่มาของเงินทุน
คนก็รอฟังตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ว่า
เดี๋ยวพูดออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนกันไปหมดอย่างนี้
แต่คนก็บอกว่าเอ้าแต่ถ้าจะเอาปีหน้านี่มันก็จะสิ้นปีแล้วนะ

คือไอ้แหล่งที่มาของเงินทุนเนี่ยมันรวมถึงความสุ่มเสี่ยงขัดกับรัฐมนูลมาตรา หกสิบสอง
ซึ่งกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้กระทบต่อเสถียรภาพการเงินการคลังของทางรัฐ
นอกจากนี้เนี่ยค่ะท่านบอกว่ามันยังส่อขัดกับกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ที่กำหนดว่าคณะรัฐมนตรีต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินที่มุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง
สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจระยะยาว
อย่างไรก็ตามท่านบอกบอกว่าทราบมาว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ธนาคารออมสินรับโครงการดังกล่าวไปดำเนินการแทนโดยใช้เงินของธนาคารรวม ห้าจุดหก แสนล้านบาท
ซึ่งก็พิจารณาพระราชบัญญัติแล้วมองว่าการดำเนินการนี้มันจะขัดกับกฎหมายของธนาคาร
อันนี้เป็นความคิดเห็นของท่านสวเฉลิมชัยนะคะ
ก็เลยอยากจะขอให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบครอบอีกครั้งไหม
หากจะทำเพราะว่าหาเสียงเอาไว้เนี่ยก็ควรจะพิจารณาข้อกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญและกฎหมายการเงินการคลัง
หากทำผิดพลาดอันนี้ท่านถามว่าใครจะรับผิดชอบ
แม้จะบอกว่าประชาชนต้องรับผิดชอบ แต่ก็มองว่าผมรับผิดชอบคือ คนที่มองคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะประธานวินัยการเงินการคลังของรัฐ ฮะ อื
ผมขอให้ดูโครงการการรับจำนำข้าวเป็นตัวอย่าง
บอกว่าขอให้นำความเห็นผู้ที่คัดค้านไปปรับปรุงแก้ไขด้วยท่านว่าแบบนั้น
อันนี้คือหลายคนมองว่าก็ต้องเป็นคุณเศรษฐาเต็มๆเพราะว่าหนึ่งในฐานะนายก สองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ค่ะ

ท่านบอกว่าคนที่รับผิดชอบน่าจะต้องเป็นคุณเศรษฐาไหมอย่างนี้
จะให้ประชาชนรับผิดชอบจริงเหรอคือรับผิดชอบยังไงอะ
ถ้าเกิดแหล่งเงินนั้นมาแล้วพวกเราต้องมารับผิดชอบร่วมกัน หรือเปล่าใช่ไหม ล่ะอืม ต้องมานั่งแบก
อันนี้เรื่องใหญ่เดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นเหมือนที่เขาพูดอะ

คือณตอนนี้มินว่าถ้าชี้แจงแหล่งที่มาของเงินห้า ห้าแสนหกล้านเอ่อห้าแสนหกหมื่นล้านได้อะ ค่ะ
มาที่ไปมาส่วนใหญ่มันก็น่าจะต้องเป็นการไปกู้มาอยู่ดีไหมใช่ไหม
แต่มาจากแหล่งไหนเท่านั้นเองหรือเปล่า ใช่ แล้วพอกู้มา

แต่ถามว่าพอมันเม็ดเงินมันเยอะขนาดนี้
ถ้าสมมุตินะครับถ้าแบ่งว่าแบ่งเป็นล็อตประมาณว่าอะ
ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วล็อตแรกก่อนล็อตหนึ่ง สอง สาม

ไม่ได้ทำไมเธอไม่ได้เธอฉันได้คนนั้นไม่ได้
เพราะตอนแรกข้อกำหนดที่ออกมา คืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปหรือ

ทีนี้ก็ต้องไปเช็คอีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คุณสมบัติไหนที่เขาจะมีการแบบว่าลดทอนลงมาหรือเปล่า
หรือจะให้ทั้งหมดตามที่เคยบอกเอาไว้
หรือมันจะกลับไปคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แค่จำนวนเงินต่างกันเฉยหรือเปล่า

สมมุติว่าคุณกระจายรายได้ในท้องถิ่นปุ๊บ
อันนี้รัฐได้หรือประชาชนได้หรือได้มากน้อยแค่ไหนอีก อื

มันเวทกันแล้วน้ำหนักคานกันเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วจริง

คุณดูมีอัปเดตน้ำมันนิดนึง
จริงด้วยความที่มันมีเรื่อง

สราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีผลเรื่องของน้ำมันตลาดโลกไหม
ปวดหัวเลย ตามนี้เลยค่ะ สี่สิบสตางค์นะคะ

ปกติเวลาน้ำมันขึ้นทองจะลงใช่ไหม
ใช่ป่ะคะมันจะสวน เหมือนเท่า ที่จำได้คือมันจะสวนทางกันอะ ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือยังไงจับมือกันเหรอ?

น่ากลัวมากแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าไม่มีแฟนเป็นนักลงทุนแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าจะเทขายหรือว่าคนซื้อเก็บ

ทองตอนนี้ขึ้นขึ้นแล้วใช่ไหม

ก็มันขึ้นเพราะว่าก็กรณีสงครามนี่แหละ

เพราะบางทีปกติทองมันจะขึ้นลงไม่ได้แบบผันผวนมากอะ

ขายก่อนช้อนใหม่ขายก่อนช้อนใหม่อยู่อย่างนี้

แต่มินว่าทองอะเก็บไว้อะยังไงก็

ที่เคยเก็บทองตอนซื้อกี่บาท

ต้องการที่จะเข้าไปแบบแฟนมี สุดยอดจริงๆอะคือแบบไอเดียทางความคิดคือแฟนมีพักซอจุน

ให้ได้ยอดเป็นที่มันแบบว่ามากที่สุด

แล้วพอตอนนี้ทองมันโดดขึ้นมาขนาดนี้
คืออยากรู้ว่าเขาขายก่อนที่มันจะขึ้น
หรือ ไม่แต่แต่ตอนนั้นคือมันจบไปแล้ว
มันน่าจะมีมันจะมีมูลค่าที่เสียนิดนึง
คือซื้อปุ๊บแล้วขายทันทีซื้อแล้วขายทันที

เหมือนซื้อบัตรได้บัตรตรงนี้เขาเสียตรงนี้ไป

อันนั้นคือระบบรวม ไม่ไม่

เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าล้านเขายอมแพ้ไปแล้ว
เป็นเราสองไม่แต่เขาปิดปิดที่คุณเข็มจีราได้นะ เมื่อวาน

แล้ว รัฐออกมาแจ้งว่าระบบมันรวน

ยอมใจ สุด ฮะ ห้า ๆ

คือซื้อต้องซื้อทองเดียวเนาะ

ขาย เพราะว่าเขาเอา spender ไม่ได้เอาแบบนี้ถูกป่ะ เอายอด
ใช่ น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ อัปเดตน้ำหน่อยค่ะ ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา